ต่อกันที่เรื่องความเชื่อค่ะคุณผู้ชม
คนดวงดีคนดวงเฮงเนี่ยนะคะแต่ละคนก็มีเคล็ดลับแหละ

โชคดีกลับไปแก้บน
ไปดูโฉมหน้ากันหน่อยนะคะว่าเขาคือใคร

เป็นสามีภรรยากันนะคะเดินทางมาที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ได้มามือเปล่า
แล้วก็ไม่ได้มาขอพรขอสิ่งที่เป็นโชคดีเท่านั้นเพราะนำของแก้บนจำนวนมากมาด้วยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประทัดกว่าพันนัดน้ำแดงสี่แพ็คฟักทองเก้าลูก
เอามามากมายขนาดนี้ก็ต้องไปถามล่ะพี่พี่เอามาทำไม
พี่เขาบอกเอามาทำอะไรเอามาแก้บนสิคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้นะได้เดินทางมากราบไหว้กุมารเจ้าสัวเหงและองค์พ่อปู่ฤษีพรหมเมธ
บอกพ่อปู่กุมารขอให้ตัวเองมีโชคมีลาบหน่อยนะก็กราบกรานกันไป
จากนั้นก็เดินไปดูก้านประทับแล้วก็เอาไปซื้อสลัดกินแบ่งรัฐบาล
นำของมาถวายแหละนะคะแล้วก็ขอพรกลับไปอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน

หนึ่งในหมื่นมั้งคะหรือหนึ่งในแสนที่เขาโชคดีที่ขอแล้วก็ได้นะคะ
แต่ว่าคนที่ขอแล้วไม่ได้ดิฉันเชื่อว่าก็มีเพราะหนึ่งในนั้นก็ก็เรานี่แหละนะคะ
ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะสมหวังค่ะคุณผู้ชมแต่เราก็อย่าเพิ่งหมดหวัง
เราต้องสู้แล้วเราก็ต้องมีความเชื่อถ้าเราเชื่อว่าเราจะโชคดีเราก็จะต้องโชคดี